สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

เพราะว่าตอนนี้เองเริ่มกลับมาส่งผลต่อการใช้ชีวิต
รวมไปถึงสุขภาพร่างกายของประชาชนในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมามาจนถึงขณะนี้
หลายจุดโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น

ฝนที่ตกลงมาเยอะแบบนี้เริ่มทำให้เกิดภาพภัยพิบัติต่าง
เกิดขึ้นในหลายจุดโดยเฉพาะที่บริเวณจังหวัดน่านนะครับ
ประกาศให้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนในพื้นที่

เพราะว่ายังคงมีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกชุกนะครับ
โดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตจุดสีเหลืองนะครับ
ปรากฏอยู่ในแผนที่มีสองจุดที่น่าสนใจ
จุดก็คือในบริเวณจังหวัดน่านนะครับ
จุดสีเหลืองคือบริเวณที่คาดการณ์ว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมง
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่ม
เช่นเดียวกับบริเวณจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬ
ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกัน
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทย
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศ
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง

พื้นที่สีแดงคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่า
อาจจะต้องเจอเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
โดยเฉพาะจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต

ใครที่จะออกเดินเรือไปจนถึงวันที่เจ็ดนี้

อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางอ่าวไทยตอนบน

นี่คือลักษณะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตและแน่นอนครับ
อากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้ฝนตกชุกแบบนี้

ก็มีผลต่อการระบาดของยุงลายเช่นเดียวกัน
ซึ่งยุงลายตอนนี้ก็เป็นภาหะนำโรคหลายโรคเลยทีเดียว
ที่ตอนนี้มีการติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งโรคต่างเหล่านี้หลายคนคงรู้จักกันดี
ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกแดงกี่นะครับ
ชิคุณกุญญาโรคไวรัสซิกา
ซึ่งล่าสุดตอนนี้มีการระบาดอย่างหนักในประเทศเพื่อนบ้านของเรา

ในขณะที่เมืองไทยของเราเองก็พบผู้ติดเชื้อในหลายจังหวัดแล้วนะครับ
เชื้อไวรัสซิกาเป็นหนึ่งโรค
หากใครติดแล้วต้องเข้าแจ้งความนะครับ
สามารถที่จะติดต่อได้โดยการถูกยุงกัด
ซึ่งจะมีอาการเป็นไข้มีอาการเป็นผื่นสีแดงเป็นวง
แห้งเป็นเกล็ดปวดตามข้อตาแดงนะครับ
โดยปกติแล้วอาการจะไม่รุนแรงมาก
แล้วก็จะหายไปเองภายในไม่กี่วัน
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่อยู่บริเวณที่มีน้ำท่วมขัง
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ

ส่งผลต่อการใช้ชีวิตส่งผลต่อสุขภาพในระยะนี้

ที่สำคัญติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ